ที่แยกแห่งหนึ่งนะครับปรากฏว่ามีรถคันหนึ่ง
คือไม่รอไฟอะไรเลย

แต่จะเห็นว่าพฤติกรรมของคนบนท้องถนน
บางคนปรากฏว่าเป็นแบบนี้
ค่อยดูไปนะฮะนี่เขาจอดติดไฟแดงกันอยู่
และเดี๋ยวด้านขวาจะเห็นเลนขวาสุดนะครับ
จะมีรถคันหนึ่งเป็นรถกระบะแล้วก็มีตู้บรรทุก
นี่ครับมาแล้วครับแล้วก็ไม่หยุดครับไปเลยนะครับ
นี่ฮะถ้าได้ยินเสียงในคลิปนะ
คนในคลิปที่มีกล้องหน้ารถเขาก็บอกอ้าวมันไปได้ยังไง
โอ้โหไร้สำนึกจริงกลัวจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ
เรื่องนี้ทางตำรวจสพบึงสามพันธุ์นะครับ
เจ้าของพื้นที่เขาก็ได้รับทราบแล้ว
เพราะว่าเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็กำลังตรวจสอบรถกระบะคันนี้
ถึงแม้ว่าจะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แต่มีจุดสังเกตว่าเป็นรถของบริษัทอะไร
ว่าก็จะสามารถติดตามคนขับรถ

ก็แน่นอนข้อหาเจตนาฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดง
ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สี่แยกไฟแดง
ตำบลทรัพย์สมทอดที่อำเภอบึงสามพัน

คนในโลกโซเชียลเขาก็ไปตำหนิเละเลย